คุณผู้ชมคะดิฉันเชื่อว่าตอนนี้หลายคนคือรู้สึกท้อ
บางคนตกงานบางคนหนี้สินล้นแต่ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ
ตราบใดที่เรายังมือเท้าครบอย่าเพิ่งคิดลบ
อยากให้สู้ต่อเพราะว่าจะให้ดูคุณลุงคนนี้ค่ะ
ลุงแกนะนั่งตรงแบบเราไม่ได้นะ
ยืนตรงไม่ได้นะต้องก้มแบบหน้าลงพื้นอยู่ตลอดเวลา
แต่ลุงยังไม่ท้อเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยนะคะคุณลุงคนนี้ค่ะ ครับ
คุณเห็นไหม นี่คือคุณลุงไม่ได้ก้มแบบแค่ตั้งฉากเก้าสิบองศานะ ครับ
แต่หัวจะไปแตะเข่าเลยค่ะ

แล้วคุณคิดดูสิอยากให้ทุกคนดูภาพนี้
ลุงไม่ได้เงยหน้ามองท้องฟ้านะ
แต่เนี่ยลุงก็เดินแบบคือยังคงเดินอยู่อะค่ะแต่ก็เชื่อแหละว่าอาจจะเจ็บปวดอาจจะทรมาน

เพราะว่าลุงจะเดินอยู่ในตลาดแห่งนี้นั่นแหละค่ะ
คนในตลาดเขาก็ถ่ายคลิปคุณลุงเอาไว้
คนมาให้กำลังใจลุงเยอะมาก

มันทำให้เรารู้เลยว่าปัญหาที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้

มีกำลังใจในการสู้ชีวิต
ลุงยังไม่ท้อแล้วเราจะท้อทำไม

แล้วก็การใช้ชีวิตของคุณลุง

ทีนี้หลายคนอยากจะช่วยเหลือคุณลุงมากนะคะ
ว่าจะทำยังไงจะช่วยเหลือช่องทางไหน
หรือหน่วยงานจะเข้าไปช่วยลุงได้ไหม
ใครที่แวะไปที่ตลาดวัดศรี
ก็สามารถไปคุยกับลุง
หรือว่าอยากที่จะหยิบยื่นสิ่งของเงินทองให้กับลุงก็ได้เหมือนกันนะคะ
ตลาดวัดศรีอมตะนครอยู่ที่พานทองชนบุรีนะคะ
แต่เดี๋ยวเราคงต้องประสานหน่วยงานนะ

อย่างพมต้องไปดูซิรวมถึงเรื่องของสุขภาพต่างด้วย
ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณลุงเป็นยังไงบ้างนะครับ